อาหารอาเซียนเนี่ยมันโดดเด่นยังไงครับทำไมเราต้องมารวบรวมไว้ในที่เดียวครับ
ในสิบประเทศอาเซียนของเราเนี่ยก็คือมันจะเป็นอาหารที่มีกลิ่นอายของวัตถุดิบที่ประเทศนั้น

แล้วก็เราเอามาผสมผสานกับอาหารไทย

สมุนไพรของประเทศต่างก็จะมีจุดเด่นของเขา

จุดเด่นหรือว่าอาหารเมนูจานเด็ดของทางโจโฉเนี่ยมีอะไรบ้าง

เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงต้มยำน้ำข้น

จากการที่ชอบแล้วตะเวนเดินทางไปทานเรื่อย

แล้วทำไมมันต้องรวบรวมถึงสี่จังหวัดด้วยล่ะ

แบบเดินทางไปหลาย ๆ ที่พร้อม ๆ กัน
แต่สมมุติถ้าอยากกินในที่ที่เดียวและอร่อยถึงสี่เมืองค่ะ

บรรดามิตรรักแฟนเพลงที่กำลังรอคอยกันมาของเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ
ที่งานนี้ก็ยังมีนักเล่าเส้นรูปหล่อคมเข้มผู้รู้ลึกรู้ดีเรื่องก๋วยเตี๋ยว
และเมนูเส้นมากที่สุดในสามโลก
เรียกว่า สี่ ปีมานี้เราเดินทางไปทานก๋วยเตี๋ยวทั่วไทยมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกร้อย ร้าน

คุณพระแล้วอย่างวันนี้จะมีอะไรเหลือให้เล่าอีก
ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ใช่ปัญหาของเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รับรองว่าเรายังมีให้ดูกันไปอีกยาว
ว่าแล้วก็มาเข้าเรื่องของวันนี้ที่เฮียน็อตจะพาไปตะลุยย่านรัชดาพระรามเก้า
อร่อยกับเมนูเส้นขึ้นชื่อของประเทศในกลุ่มอาเซียนที่ร้านโซอาเซียน
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยต้มยำตำลึงใส่ซอสสูตรเด็ดที่ร้านโจโฉก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึง
และสุดยอดราเมนจากสี่เมืองของประเทศญี่ปุ่นที่ร้านราเมนฮาบุ
แต่ก่อนจะเริ่มเดินทางไปทักทายเฮียน็อตกันก่อนแล้วกันค่ะ
สวัสดีครับ สิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับผม
วันนี้นะครับเราเดินทางมาแถวแถวรัชดาแล้วก็พระรามเก้านะครับนานนานมาทีนะครับโอ้โห
ตอนนี้นะครับมีตึกใหม่ใหม่เกิดขึ้นมากมายรวมถึงศูนย์อาหารแล้วก็ร้านอาหารเยอะแยะไปหมดเลยครับผม
เราก็เลยได้ร้านเมนูเส้นเด็ดเด็ดมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่
โซอาเซียนเป็นเรสวองที่เกิดได้ตรงกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่จริงๆเลยล่ะค่ะ
ก็เขานะคะหลีดคอนเซ็ปต์โดยการดึงเมนูอาหารขึ้นชื่อจากทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนมารวมไว้ที่เดียว
เพื่อให้นักชิมตัวจริงนะคะได้มาลิ้มลองแบบไม่ต้องบินลัดฟ้าไปไหนไกลกันเลยล่ะค่ะ
ยังไม่จบเท่านี้เพราะยังเติมความเก๋ด้วยการตกแต่งร้านให้มีกลิ่นอายแบบอาเซียนสมัยใหม่
ทำให้รู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเองจนต้องหลงเสน่ห์กันแน่นอน
และวันนี้นะคะเราก็ได้พูดคุยกับเชฟใหญ่ผู้กำกับสูตรลับความอร่อยของเมนูทั้งหมดในโซอาเซียนค่ะ
สวัสดีครับเชฟนารินครับผมเชฟนารินนะครับเป็น head chef ของโซอาเซียนนะครับผม
ก่อนอื่นเลยถามก่อนว่าโซวาเซียนนี่ขายอาหารประเภทไหน
เราขายอาหารประเภทสิบประเทศของอาเซียนครับ

แนวคิดของการเกิดร้านแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
คือแนวคิดของเราก็คือเราต้องการที่จะรวมอาหารแล้วก็วัฒนธรรมของอาเซียนมาไว้ที่ร้านโซอาเซียนของเราที่เดียวครับผม
แล้วก็การตกแต่งร้านของเราก็จะเป็นแบบโทนสีน้ำตาลที่มองดูแล้วมีความอบอุ่นและเป็นกันเอง
สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้าน
อาหารอาเซียนเนี่ยมันโดดเด่นยังไงครับทำไมเราต้องมารวบรวมไว้ในที่เดียวครับ
คือความโดดเด่นของอาหารในสิบประเทศอาเซียนของเราเนี่ยก็คือมันจะเป็นอาหารที่มีกลิ่นอายของวัตถุดิบที่ประเทศนั้นๆแล้วก็รสชาติที่โดดเด่นเนาะ ครับ
แล้วก็เราเอามาผสมผสานกับอาหารไทยซึ่งมันจะถูกปากกับคนไทยของเรา ครับผม ครับผม
ที่ส่วนผสมต่างที่ว่านี่คือพวกสมุนไพรของประเทศต่างก็จะมีจุดเด่นของเขามีกลิ่นมีรสชาติที่แตกต่างกัน
เอามารวมไว้ในที่นี่ที่เดียวนะครับว่าแต่ว่าเชฟไปเรียนรู้วิธีการทำอาหารแต่ละประเทศมาจากไหนเนี่ยไปทำได้ยังไง
คือจริงๆแล้วผมเคยเคยเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศมาสัก สามสี่ ประเทศ แล้วก็ พอจะทราบในเรื่องของอ่าการวิธีการทำ อืม

แล้วก็เมนหลักของเราก็คืออาหารไทยมันก็คล้ายๆกับ เพื่อนบ้านของเรา ซึ่งวัตถุดิบก็ครับ

ใช่ใกล้เคียงกันซึ่งไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก
คือมีประสบการณ์ในการทำงานต่างประเทศก็จะรู้ว่าอาหารในแต่ประเทศเนี่ยมีอะไรที่โดดเด่นก็ดึงมารวมกันไว้ในโซอาเซียนแห่งนี้นะครับ
เอางี้พูดไม่เห็นภาพเดี๋ยวขอไปลองชิมเลยละกัน

โอ้โหตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้รับประทานอาหารครบทั้งสิบประเทศในภูมิภาคอาเซียนของเรานะครับผม
เอาใกล้ใกล้ตัวก่อนละกันสองเมนูนี้เป็นเมนูเส้นนะครับจากประเทศอะไรบ้างครับเนี่ย

ขอแนะนำเป็นเมนูแรกเลยนะครับเป็นหมี่โกเร็งมาจากอินโดนีเซียครับผม

ร้านนี้เป็นหลักซาทะเลมาจากสิงคโปร์

เราเริ่มจากอินโดก่อนอินโดมีโกเล้งนี่ความโดดเด่นเขาอยู่ตรงไหนครับ
เมนูนี้ความโดดเด่นอยู่ที่เส้นบะหมี่ไข่แบนที่ สุกลวกสุกง่าย

นะครับ อืม แล้วก็มีความเหนียวนุ่ม ครับผม แล้วก็ตัวรสชาติของซอสซัมบอลที่เป็นรสชาติโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ของ อินโด ครับผม
เมนูเส้นชนิดนี้นะคะเดิมทีเป็นบะหมี่ผัดของจีนที่เรียกว่าชาวแมน
โดยอิทธิพลการรับประทานเมนูนี้มาพร้อมกับชาวจีนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซียค่ะ
หน้าตาก็จะมีความคล้ายกับยากิโซบะของญี่ปุ่นเบาๆ เพียงแต่มีโกเร็งจะใช้เครื่องปรุงแบบอินโดนีเซีย
เช่นซีอิ๊วหวานใส่กุ้งไก่หรือเนื้อวัวแทนเนื้อหมู เนื่องจากมีผู้บริโภคเป็นมุสลิมเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
และจากนั้นมาก็ทำให้หมี่โกเรงกลายเป็นเมนูเส้นพื้นเมืองที่นิยมรับประทานกันในประเทศอินโดนีเซีย สิงคโปร์และมาเลเซีย
โดยวัตถุดิบที่ใช้ปรุงนะคะก็จะมีเส้นบะหมี่เหลืองผัดกับกระเทียมหอมหัวใหญ่หรือหอมแดง
ใส่ไก่หรือเนื้อสัตว์อื่นพริกผักมะเขือเทศไข่และผักดอง
รสชาติที่ได้ก็จะมีความเผ็ดน้ำค่ะแล้วก็กลมกล่อมครบรส
จึงทำให้เมนูนี้เป็นเมนูยอดนิยมที่หารับประทานได้ทั่วไปในประเทศอินโดนีเซียนั่นเองค่ะ
เชฟไปเรียนการทำบะหมี่อินโดนี่จากไหนเนี่ย
ผมไปมีประสบการณ์ที่ต่างประเทศที่เคยไปทำที่สิงคโปร์ อ๋อ

ซึ่งมันจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อม จะบอกว่ามันก็ใกล้เคียงกับอาหารไทยเหมือนกัน
มีกลิ่นของสมุนไพรแล้วก็มีรสชาติที่เผ็ดใช่ครับคล้ายคล้ายบ้านเรา
อย่างที่บอกก็คือเราจะปรับให้เข้ากับพื้นที่หรือว่าเข้ากับลิ้นของคนไทย อืม
แต่ด้วยวัตถุดิบต่างต่างก็คือยังเป็นอินโดนีเซียแท้อยู่แล้วนะครับผมมาเมนูนี้บ้างดีกว่า
โอเค ต่อไป เป็นหลักซาทะเล ชื่ออะไร อีกทีนะครับ ทำจากอะไรครับผม
ตัวนี้จะมาจากตัวโดดเด่นของรสชาติตัวนี้จะเป็นน้ำซุป น้ำซุป
แล้วก็มีส่วนผสมของตัวซอสซัมบอลเหมือนกัน

จะทำให้มีความโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์

มันจะทำมาจากพริกขิงแล้วก็กระเทียมหอมแดงแล้วก็มีกะปิ
อันนี้เชฟต้องทำเองไหมใช่เราต้องทำเองหมดเลยใช่ไหม
ซัมเบาที่เชฟพูดถึงนี้นะคะ
เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่สันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากอาหารชาวาค่ะ
โดยวัตถุดิบหลักคือพริกหลากหลายชนิดที่มีรสเผ็ดมาก
เช่นพริกขี้หนูสีเขียวและสีแดงพริกอัดยูมาหรือฮาบาเนโร
นำไปโขลกในครกหินรวมกับหอมแดงกระเทียมและกะปิเคย
เสร็จแล้วลักษณะก็จะคล้ายกับน้ำพริกในบ้านเรา
นิยมรับประทานกันในประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์
และภาคใต้ของฟิลิปปินส์ศรีลังการวมถึงเนเธอร์แลนด์และซูรินามด้วยค่ะ
อันนี้คล้ายๆกิน ต้มข่าไก่มันมีความหอมของกะทิแล้วก็มี ความ หวานนะครับแล้วก็มีความเผ็ดเล็กๆนะครับผม ใช่ฮะใช่ ครับฮะ

แล้วตัวน้ำซุปนี่เราทำยังไงครับเชฟครับวิธีการทำ
น้ำซุปเนี่ยวิธีการทำก็คือตั้งน้ำกะทิใช้หางกะทิ กับ หัวกะทิผสมกันนะแล้วก็เคี่ยวให้เดือดแล้วก็ใส่ตัวซอสซัมบอลลงไปหางกะทิครับ
ครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วย อ่าน้ำปลา แล้วก็มีส่วนผสมของมะนาวนิดหน่อย เพื่อให้มันตัดความเลี่ยน อืม

ใส่ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเข้าไปเพิ่มอีก
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผักแพ้วที่บ้านเราก็มี

จากอินโดนีเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับ
พักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาอร่อยกับหลากหลายเมนูอาหารจากโซอาเซียนค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นชาก๋วยเตี๋ยวทะเล

ก็คือเราจะใช้เส้นใหญ่ผัด
น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เส้นลงไปแล้วผัดให้หอม

ใกล้เคียงฮะตัวนี้จะใช้เส้นใหญ่ครับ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

ตัวนี้เป็นก๋วยจับยวน จากเวียดนาม อันนี้จะเป็นเพื่อนบ้านของเรา เวียดนาม แล้วนะครับผม

ตัวนี้ก็จะมาจากฟิลิปปินส์

เป็นอาโดโบสองสหายที่สองสหายก็คือมีมีทั้งไก่มีทั้งหมู

ตัวนี้หลาเพชร

หลาเพชรคือยำสลัดใบชาใบชาหมักอ่าเป็นของพม่า

เป็นปลาสมุนไพรห่อใบเตย

เป็นปลาเราใช้ปลากระพง

ต้องบอกเลยว่าเป็นของของใครนะ

เป็นหลวงพระบางสลัดหลวงพระบางหมูย่าง